คนมาชี้แจงเหมือนกันเป็นผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะคะคือเมื่อวานนี้เล่าไปว่าน้องดีแม็กซ์เด็กชายวัยเจ็ดขวบอะค่ะ
ถูกสุนัขจรจัดนับสิบตัว รุมกัดจนโอ้โหแผลเนี่ยเต็มตัวอาการสาหัสนะคะ ครับ
ตอนคนไปช่วยคนบอกว่าไม่รู้จะช่วยทำแผลตรงไหนก่อนดีเลยแผลแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของตัวโดนสุนัขรุมกัดแบบนี้ค่ะ
สุนัขเหล่านี้ตอนที่เรารายงานข่าวไปเบื้องต้นบอกว่าเป็นสุนัขจรจัดก็จะอยู่ใต้ถุนบ้านของคนที่เขาเป็นชาวประมงอะค่ะ
แล้วก็ตรงนี้เป็นริมคลองพอน้ำลดสุนัขจรจัดเหล่านี้มันก็ออกมาวิ่งออกมาเล่นออกมากัดสัตว์เลี้ยงของเพื่อนบ้าน
มันอยู่กันแบบนี้อันนี้คือบริเวณแพปลาอำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงา แล้วน้องดีแม็กซ์เขาก็ไปเล่นกับเพื่อนตรงนี้เพราะว่าพอน้ำลงมันจะมีปูมีปลาตัวเล็กอะไรแบบนี้ค่ะเด็กๆก็ไปจับกัน แล้วพอเด็กๆวิ่งเล่นสุนัขเหล่านี้มันเห็นเด็กมันก็วิ่งมาเด็กวิ่งหนีมันวิ่งไล่แล้วน้องดีแม็กซ์เนี่ยโอ้โหถูกรุมขย่ำอะถูกสุนัขรุมแบบนี้ค่ะอาการยังสาหัสอยู่นะคะยังอยู่ ไอ ซี ยู แต่ว่าเริ่มฟื้นแล้วเริ่มพูดคุยได้บ้าง
แต่ว่าทีนี้ค่ะทางคนในพื้นที่ทางผู้ใหญ่บ้านเขาออกมาชี้แจงว่า ไม่ได้มีสุนัขจรจัดสิบกว่าตัวแบบนั้นนะจริงๆแล้วสุนัขที่ไปรุมกัดน้องดีแม็กซ์เนี่ยแค่ สามสี่ ตัวเท่านั้นเอง
ครับ เนี่ยค่ะ มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะน้องดีมแอ็กซ์ก็คือเด็กชายยืนยงชัยราบตอนนี้ก็อาการดีขึ้นหน่อยแต่ยังอยู่ ไอ ซี ยู คุณผู้ชมยังน่าเป็นห่วงอยู่รู้สึกตัวแล้วแต่ยังต้องเฝ้าระวังอยู่นะคะ ถูกสุนัขเนี่ยรุมกัดจนเป็นแผลเวอะหวะตั้งแต่หัวไปจนถึงปลายเท้าเนี่ยค่ะช่วงเย็นวานนี้นายสาโรจน์จิตการ

เผ่าจำรูนออกมาบอกแบบนี้นะคะว่าสื่อนำเสนอข่าวไม่ตรงกับข้อเท็จจริงค่ะโดยเฉพาะคนที่โพสต์ เฟซบุ๊ก เอาไว้อะค่ะโพสต์เอาไว้ว่าโอ้โหสุนัขจรจัดเป็นสิบตัว
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าจริงแล้ว สามสี่ ตัวเท่านั้นแหละ

ไม่ได้เป็นสุนัขที่ผู้ใหญ่บ้านเขาเลี้ยงไว้นะคะ

คนที่บริโภคสื่อโซเชียลต้องพิจารณาแล้วก็ตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วย
ซึ่งความคืบหน้าทางคดีพลตำรวจรีวิมลพิทักษ์บูรพา
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพังงาบอกว่า
หลังเกิดเหตุนี้ทางตำรวจจังหวัดพังงา
ตำรวจสพโคกลอยก็ลงพื้นที่ไป
เพื่อหาสุนัขที่ก่อเหตุนะคะสามสี่ตัวนี้
เบื้องต้นยังไม่มีใครรับ
อาจจะไม่ใช่สุนัขจรจัดซะด้วยซ้ำ
เพราะว่าสุนัขเหล่านี้เคยถูกเอาไปทำหมัน
ดังนั้นถ้าเอาไปทำหมันแล้วก็น่าจะมีเจ้าของสิ
ดังนั้นเจ้าของปล่อยสุนัขเหล่านี้มาวิ่งเล่น

แต่ว่าตอนนี้ไม่มีใครยอมรับ
ไม่มีใครยอมรับว่าเป็นเจ้าของนะคะ
ตำรวจบอกว่าถ้าตรวจสอบแล้วพบว่าใครเป็นเจ้าของ
ก็จะต้องดำเนินคดีกับเจ้าของนะคะ
ทั้งคดีทางแพ่งและทางอาญา
จริงแล้วรวมกันมันมีอยู่ประมาณเจ็ดตัวดุด้วย
เวลาน้ำลงมันก็จะวิ่งไปกินสัตว์เลี้ยงเนี่ย
เลี้ยงเขาตายกันไปหลายตัวบางทีก็กระโดดกระโดดเข้าใส่เด็ก

ว่ามีสุนัขไปรวมตัวกันแบบนี้เยอะเลยแล้วก็อันตราย
แต่ก็ไม่มีเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลเข้ามาแก้ปัญหา
เพราะเป็นสุนัขที่เป็นพันธุ์ที่คนนิยมเลี้ยงอะค่ะ
แล้วก็มีการทำหมันเรียบร้อยแล้วด้วย
บางตัวเป็นสุนัขที่มีราคาไม่ได้เป็นแบบลักษณะข้างถนนอะไรแบบนี้
แล้วก็สุนัขเหล่านี้ในช่วงสองสามปีที่ผ่านมา
มันก็เริ่มมารวมตัวกันมาออกหากินมาเห่ามาวิ่งไล่เด็กอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็เลยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือแก้ปัญหาให้หน่อย
คือคนในพื้นที่เขาบอกว่าสุนัขเหล่านี้คือคนชอบเอาไปทิ้ง
แล้วก็มันก็ไปรวมตัวกันใต้ถุนบ้านที่เขาเป็นชาวประมง
เพราะบางทีมันมีปลามีอาหารมีอะไรมันก็ไปกินไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือเรื่องสุนัขแล้วก็กัดคนกัดเด็กแบบนี้นะ
คือพูดไปมันก็วนไปเหมือนเดิมใช่ไหม
บใดที่ในสังคมเราเนี่ยยังมีคนที่เลี้ยงสุนัขแบบไม่รับผิดชอบ
หรือว่ายังมีคนใจบุญแบบไม่รับผิดชอบ
คนที่เลี้ยงสุนัขดีแล้วก็มีความรับผิดชอบเนี่ย
เขาดูแลสุนัขของเขาดีดีเนี่ยอันนี้มีเยอะอืมอ่า
แต่คนที่แบบอยากจะเลี้ยงก็หามาเลี้ยง
นึกอยากจะทิ้งก็ไปทิ้งค่ะอ่าพอสุนัขไปทิ้งอยู่ตามทาง
ตามถนนตามหมู่บ้านตามชุมชนก็มีคนอยากจะทำบุญทำทาน
เอาอาหารไปให้มันมันก็ยิ่งอยู่ตรงนั้น
เพราะว่าคิดว่านี่คือการทำบุญใช่ไหม

เมื่อวานนี้เล่าข่าวนี้ไปคนก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะมากนะ
คุณภาคภูมิบ้างก็บอกว่าแล้วทำไมปล่อยให้เด็กมาวิ่งเล่นกันเองล่ะ
ผู้ปกครองก็ต้องดูแลเด็กสิแล้วก็ต้องสอนเด็กด้วย
เวลาเจอสุนัขวิ่งไล่เนี่ยให้หยุดนิ่งอย่าวิ่งหนี

แต่ด้วยคนกลัวแล้วก็เด็กอะเวลาเจอสุนัขวิ่งไล่
เด็กก็ตกใจนะเด็กอายุน้อยเขาก็วิ่งหนีกันตามภาษาเด็กอะ
คือมันมีต้นทางหมดอะใช่ไหม ใช่
เรื่องของการปล่อยให้ลูกให้หลานไปวิ่งเล่น
แล้วก็ไปโดนสุนัขจรจัดกัด

แต่เรื่องของสุนัขจรจัดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่

ไม่ได้มาปล่อยให้มันรวมตัวกันเป็นแก๊งซ่ากันอยู่แบบนี้ไง
เพราะฉะนั้นเราอย่าไปถามถึงคนอื่นว่า
ทำไมคนนั้นไม่ทำทำไมคนนี้ไม่ทำ

เราหามาเลี้ยงแล้วพอเราเลี้ยงไม่ได้เลี้ยงไม่ไหว ค่ะ
เราไม่เอาไปทิ้งก็จบใช่ไหม
ถ้าเราเป็นคนที่ไม่ได้เลี้ยงสุนัขแต่เราเป็นคนชอบทำบุญ
เราเข้าวัดเข้าวาทำบุญบริจาคให้เด็กตามบ้าน

ไม่ต้องไปหาเอาหงอาหารเศษข้าวเศษปลา
โยนให้หมากินแถวบ้านแถวชุมชนเนี่ย
มันไปกัดคนอื่นเขาเดือดร้อนเนี่ยคุณอาจจะทำบาป
เป็นสุนัขมีเจ้าของไม่ใช่สุนัขจรจัด
อันนี้ยิ่งน่าเป็นห่วงว่าคุณเป็นเจ้าของ
แล้วตอนนี้พอมันไปกัดเด็กไม่แสดงตัวแล้ว
ทิ้งมันเลยกลายเป็นไม่เลี้ยงต่อแล้ว
อันนี้ก็มาถึงรับผิดชอบมาถึงผู้บังคับใช้กฎหมายแล้วใช่ไหม
ผู้บังคับใช้กฎหมายก็ต้องไปไล่หาให้ได้ว่า

จะได้เป็นคดีตัวอย่างใช่ไหมอ่า